แต่คนจะไปเที่ยวบางทีมันต้องมีเงินค่าน้ำมัน

เดี๋ยวนี้นะผู้หญิงบอกว่าฉันอยากได้ผู้ชายรวย
ผู้ชายบอกว่าผมครับเติมเก้าห้าเต็มถังครับพี่
นี่รวยจริงนะเพราะค่าน้ำมันแพงเหลือเกิน
เก้าห้าเลยเหรอ กุมขมับนะเพราะตอนนี้มันแพงเหลือเกิน เออ
มาถึงจุดนี้แล้วนะบางคนเอาแกลลอนไปเติมตุนน้ำมัน
ไว้ที่บ้านเพราะว่าควักน้ำควักเงินไม่ไหวเหมือนกัน
ภาพที่เห็นคือเมื่อคืนเอาให้ดูเมื่อคืนก่อน
ปั๊มน้ำมันแน่นมากจริงคุณน้ำแข็งบอกคุณไปรออยู่ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม

เข้าไปอยู่ในปั๊มมันจะใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
เพราะว่ารถเนี่ยคือมันเข้าไปเยอะมาก
แล้วหางแถวน่ะยาวออกมาถนนน่ะ
ต้องไปเติมก่อนตีห้าวันนี้ไง
งั้นเดี๋ยวค่าน้ำมันขึ้นแล้ววันนี้ก็ขึ้นตั้งบาทนึง

ภาพที่เห็นเนี่ยจังหวัดหนองคายนะฮะ
น้ำมันที่หนองคายนะครับประชาชนขับรถไปเมื่อคืนไปเติมน้ำมันทั้งรถยนต์
รถจักรยานยนต์ไปต่อคิวกันยาวเหยียดเลยเพราะว่าเขาพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ก็ต้องรีบเติมกันหน่อยก่อนที่ราคาน้ำมันมันจะปรับขึ้นเช้าวันนี้
ไม่ไหวบางคนเอาแกลลอนไปใส่น้ำมันกลับบ้านก็มี
กักตุนเอาไว้ก่อนใช้วันต่อต่อไปเพราะกลัวเดี๋ยวมันจะขึ้นอีก
ให้ดูคลิปนี้หน่อยเขาบอกว่ายุคน้ำมันแพงค่ะ

ใช่เขารักลูกเขาก็ต้องป้อนลูกแหละแต่พ่อเขาบอกว่าเก้าห้าร้อยหนึ่งแล้วได้แบบนี้ค่ะ
โอ้โหคุณเก้าห้าร้อยหนึ่งบางคนเห็นขวดอะเดี๋ยวฉันมีลูกดิฉันรู้เลยนี่ขวดสองออนใช่ไหมเนี่ย

ได้แค่นี้จริงเหรอมีคนถามแล้วก็ถามด้วยว่าเดี๋ยวนะพี่สองออนวิ่งได้กี่เมตร
เจ้าของคลิปเขาไปโพสต์ตอบว่าไงรู้ไหมแค่สตาร์ทครับ
คือแซวขำแหละคุณผู้ชมเออเพราะว่าจริงคือเก้าสิบห้ามันก็เกือบสี่สิบสามบาทแล้วอะ สี่สิบสองจุดเก้าห้า
ลอนน้ำมัน ถูกต้องให้ใส่ให้มันถูก ลักษณะ ค่ะ

บรรยากาศนี้มีคนนำรถยนต์กับรถจักรยานยนต์ออกมา
ต่อคิวเติมน้ำมันกันในปั๊มย่านวัดเจ็ดยอดนะฮะถนนซูเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางนะที่ตำบลช้างเผือกกันเยอะยาวเหยียดนะฮะหลาย
ว่าอนาคตเป็นยังไงช่วงนี้ทุกอย่างมันก็แพงไปหมดเลยน้ำมันก็มาแพงอีกแล้วมันก็เป็น
ปัจจัยสำคัญในการขับรถด้วยนะช่วงนี้
วันนี้ราคาน้ำมันปรับขึ้นแล้วนะครับยังไงก็ขับรถก็วางแผนกันให้ดี